สถานะของพลเอกประยุทธ์นะฮะล่าสุดกกตก็มีมติเอกฉัน
โดยไม่ขัดต่อข้อกฎหมายนะฮะ
ส่วนเมื่อวานนี้แหมก็ไปสวนลุมใช่ไหม
โอ้โหไปเจอนักข่าวถามคำถามที่แบบโดนใจ
ขึ้นมาเลยคุณผู้ชมนะฮะเล่าแบบนี้ก่อนเมื่อวานเนี้ยนะ
พลเอกประยุจันทร์โอชาเนี่ยนะอารมณ์ดีตอนแรกอารมณ์ดีนะ
เดินทางไปลงพื้นที่ตรวจราชการที่สวนลุมก็มีประชาชนไปขอถ่ายรูปทักทาย
แล้วก็ไปอวยพรวันคล้ายวันเกิดล่วงหน้าเพราะว่าวันเกิดท่านวันนี้นะครับ
แล้วแล้วมีผู้ชายคนหนึ่งไปอวยพรขอให้ได้เป็นนายกต่ออีกสมัยแล้วกันนะท่าน
แต่ช่วงท้ายเนี่ยอารมณ์เสียถูกนักข่าวตะโกนถามอยากอยู่ต่อ
หรือไม่หรือยังไงอะไรอย่างนี้ไปฟังเสียง
ไปฟังเสียงช่วงนี้หน่อย แค่ไหนคะ

ปีไม่ต้องเตรียมอะไรแล้ว ก็คือต้องการที่จะอยู่ต่อห้าอีกห้าปี

ประชาชน คิดว่าประชาชนจะเลือกไหมคะท่าน ผมไม่คิด
เรื่องประชาชนก็คิดเอาเองใครนะ
ใครถามเมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้ใคร

ถามคำถามแบบนี้แหละ

ซึ่งไม่ได้อยู่ในคลิปนี้แต่จริงแล้วคลิปเต็มมันมี

ถ้าท่านแพ้เลือกตั้งครั้งนี้ทำยังไง

นักข่าวผู้หญิงถามมาตลอดทางถามมาตลอดทาง

คิดว่าคนจะเลือกไหมเตรียมตัวยังไงคิดยังไงการเลือกตั้ง
ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ หนูถามหนูถามท่านก็อารมณ์เนี่ยหันไปถามแล้วก็ฉุนเฉียวแล้วก็ขึ้นรถไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับอะมันก็เป็นบรรยากาศ แต่มีเสียงเขาตอบกันว่าหนูค่ะหนูถาม
เมื่อวานที่เกิดขึ้นนะฮะ
ไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะฮะเป็นส่วนของเอกสารลับของกองทัพภาคที่
ไม่ทราบเรื่องแล้วขอไปดูความหมายก่อน
แต่ไม่ควรจะมีออกมานะโดยเอกสารดังกล่าวถูกรายงานไปยัง
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกแล้ว
ซึ่งพลโทคงชีพตันตรวานิสโฆษกระทรวงกลาโหมบอกว่าเป็นเอกสารปลอม
ถูกทำขึ้นมาเพื่อดิสเครดิตรัฐบาล
และเชื่อว่าประชาชนจะพิจารณาได้ถึงความน่าเชื่อถือนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้กรกตก็ไม่ได้อยู่เฉยนะคะทำงานเร็วเลยเหมือนกัน
พันธุ์ตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาเลขาธิการกรกตบอกเลยค่ะว่า
กรกตเองก็ได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงประเด็นเรื่องเอกสารลับของกองทัพแล้วค่ะ
ถึงแม้จะยังไม่มีใครยื่นคำร้องมายังกรกตก็ถือเป็นหน้าที่ที่ต้องเข้าไปตรวจสอบนะ
เข้าใจว่าทางกองทัพบกเองคงตรวจสอบข้อเท็จจริงอยู่เหมือนกัน
เพราะข้าราชการต้องวางตัวเป็นกลางทางการเมืองตามมติคณะรัฐมนตรี
คนก็ถามแหละค่ะว่าแล้วตกลงสถานะของพลเอกประยุทธ์ในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐเนี่ย
เป็นยังไงกันบ้างหลังจากที่สำนักงานตรวจการแผ่นดินเขาออกมาระบุแล้วว่า
ในฐานะหัวหน้าขอสชไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่รัฐ
ก็ถือว่าสามารถลงมาสมัครเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีได้
ล่าสุดมีรายงานจากกรกตมาเหมือนกันนะคะว่ากรกตเองก็มีมติเป็นเอกฉัน
ไม่ขัดกฎหมายและเป็นไปตามรัฐธรรมนูลแห่งราชอาณาจักรไทย
เท่ากับว่าพลเอกประยุทธ์สามารถเป็นแคนดิเดต
นายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ส่วนนางสาวธัญญาวงโอภาษีผู้สมัครสอสอบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐเอง
ก็ออกมาบอกว่าคือถ้าพูดถึงนางสาววัฒนยาวงโอภาษี

มาดามเดียค่ะ มาดามเดียนั่นเองนะคะ อันนี้ชัดเจน
ก็เป็นสสปาร์ตี้ลิสต์ของพลังประชารัฐ
บอกว่าอยากจะขอความเป็นธรรมให้กับพักหน่อย
คือมาดามเดียลงพื้นที่หาเสียงย่านสายไหมค่ะ
แล้วก็มีการถูกถ่ายภาพเนี่ยกรณีประเด็น
ที่เป็นเรื่องฮือฮากันเมื่อวานนี้ทำมีมันเยอะมาก
เรื่องการตัดต่อว่ามีคนเยอะแต่เป็นหน้าเดิม

เรื่องนี้มาดามเดียบอกว่า
ยืนยันเลยนะคะว่าภาพปราศัยของพัก
ถูกตัดต่อเผยแพร่ในโลกโซเชียล
ไม่ใช่ฝีมือของพักแต่เป็นฝีมือของผู้ไม่ประสงค์ดี
ที่ต้องการทำลายความน่าเชื่อถือของพักค่ะ
ภาพที่มันหลุดออกไปแล้วก็โดนโจมตีในโซเชียล

คือในเรื่องของเกมการเมืองเราก็ไม่รู้ว่า
มันอาจจะมีทางบุคคลที่ไม่หวังดีหรืออย่างไรนะคะ

แล้วก็อาจจะสร้างข่าวเพื่อเป็นการโจมตีในพักพลังประชารัฐ

เพราะเราก็ไม่สามารถที่จะไปตามได้ทั้งหมดนะคะว่า
ว่าของ ว่าพอหลังจากที่ออกไปแล้วอาจจะมีผู้ไม่หวังดีเนี่ย
ที่อาจจะทำเพื่อเป็นการโจมตีพรรคกลับเข้ามาหรือเปล่า
ทางพักก็ชี้แจงแบบนี้
แต่ว่าจริงแล้วภาพนี้มันถูกเผยแพร่ด้วยเพจของพักเองของพักพลังประชารัฐเองด้วย

ต้องให้เขาตรวจสอบว่าถูกแฮ็กหรือว่าอย่างไรต่อไปหรือเปล่านะครับ
อีกหนึ่งเรื่องนอกจากภาพตัดต่อแล้วมันมีประเด็นเรื่องของคลิปเสียงแน่นอน
คุณผู้ชมน่าจะได้ฟังได้ยินไปบ้างแล้วล่ะ
ประเด็นร้อนติดแฮชแท็กกันวุ่นวือเลยล่ะ
เป็นกรณีที่มีสื่อมวลชนสำนักหนึ่งเผยแพร่คลิปเสียง
ซึ่งเป็นการสนทนากันซึ่งรูปภาพและเสียงทำให้เชื่อได้ว่า
เป็นการสนทนาการระหว่างนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
หัวหน้าพักอนาคตใหม่กับนายทักษิณชินวัฒน์อดีตนายก
ก็มีการออกมายืนยันจากนางสาวพันนิกานะฮะหรือว่าคุณช่อเนี่ย
เป็นโฆษกพักอนาคตใหม่บอกว่าเป็นคลิปที่ถูกตัดต่อขึ้นมาเพื่อ
ซึ่งต้องรอดูท่าทีของสื่อมวลชนช่องดังกล่าวด้วย
ว่าจะรับผิดชอบอย่างไรซึ่งก็ต้องมีการพิจารณาต่อไป
ซึ่งล่าสุดทางสำนักข่าวนั้นเองก็ออกมาตอบโต้แล้วส่วนหนึ่ง
ก็ติดตามกันนะฮะเพราะว่าเขามีการชี้แจงกันแล้ว

ใช่อาจจะมีการฟ้องร้องกลับกันไปมานะครับ
ส่วนที่เป็นเหตุการณ์ที่ลำปางนั้นเป็นคลิปเนี่ยฮะเป็นคลิปจากกล้องหน้ารถบันทึกภาพ
มีผู้ชายคนหนึ่งอายุสักหกสิบปีเนี่ยครับ
ใส่เสื้อแขนสั้นสีเหลืองสวมกางเกงขายาวสีดำ
ซึ่งเป็นผู้หญิงหน้าตาดีรายหนึ่งเนี่ยนะฮะซึ่ง
ตอนแรกคนขับคิดว่าผู้ชายคนนี้ไปยืนดูป้ายหาเสียงหรือเปล่า
แต่พอขับเข้าไปใกล้เห็นชายคนนี้
คือคือในป้ายเนี่ยเป็นผู้สมัครหน้าตาดี
แล้วผู้ชายคนนี้เอาปืนเอาเอามือตัวเองเนี่ยลูบเป้าตัวเองอยู่อะเหมือน
เหมือนมีอารมณ์ทางเพศอะไรประมาณนี้ประมาณนั้นนะฮะรูปเป้าหลายครั้ง
แล้วก็ยังมีการเอื้อมมือข้างหนึ่งไปรูปป้ายหาเสียงซึ่งเป็นลูกผู้หญิงคนนี้ด้วย

กระทั่งรู้ว่ามีรถจอดมองก็เลยเดินออกไป
อาจจะเห็นป้ายแล้วผู้หญิงสวยแล้วทำให้เขามีอารมณ์ทางเพศหรือเปล่า
อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ